เมื่อวานนี้เราก็ได้นำเสนอข่าวเศร้าไปนะคะ
เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของวงการบันเทิง
ซึ่งก็คือการจากไปอย่างกระทันหันของอาเปี๊ยกพิสารอัครเสรณีนะคะ
ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวที่บ้านนะคะ โดยวันนี้ค่ะเมื่อวานค่ะ
คนบันเทิงก็ได้เดินทางร่วมพิธีรดน้ำศพแล้วก็ฟังสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นวันแรก
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะคะสำหรับคนวงการบันเทิงสำหรับการจากไปอย่างกระทันหัน
เจ้าของเจ้าของฉายาผู้กำกับซาดิตพิสารอัครเสรณีหรือว่าหลายๆคน
ก็เรียกกันติดปากว่าอาเปี๊ยกนะคะ โดยอาเปี๊ยกเนี่ยเสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบสาม ปี
ด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเมื่อเวลาประมาณสักตีสองกว่ากว่า และเมื่อค่ำที่ผ่านมาค่ะ
ทางครอบครัวก็ได้นำศพมาบำเพ็ญกุศลณศาลากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
ซึ่งลูกทั้งสี่คนรวมไปถึงคุณอ้อมพิยดาจุฑารัตนกุล
ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงการสูญเสียครั้งนี้ด้วยนะคะ
คุณอ้อมบอกว่าตกใจมากเพราะว่าวันที่คุณพ่อเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
เดินไปโรงพยาบาลเองนะคะ ก็คือไปด้วยตัวเองไม่ได้มีอาการอะไร ครับ
ส่วนเรื่องความเชื่อหรือว่าลางบอกเหตุ

คุณพ่อบอกว่าอยากจะทำหนังสือประวัติของตัวเอง
แล้วก็เพิ่งจะเสร็จเมื่อตอนต้นปีนี้เอง
ตอนนั้นคุณพ่อหรือว่าอาเปี๊ยก

เออเดี๋ยวเอาไว้แจกในงานศพนะ
อย่างหนังสือที่เราจะแจกตอนเผาอะค่ะ

พ่อก็ทำมานานแล้ว

แกอยากเขียนอยากเก็บรวบรวม

แก้เรื่องลูกเรื่องชีวิตของเขา
พอทำไปเสร็จแล้วก็เหมือนเขาบอกน้องอีกคนนึงซึ่งสนิทอะ

ว่าเออหรือว่าเอาอันนี้ไว้แจกตอนแบบงานศพเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เออ

รักกันเราดูแลกันและกันต่อไป

สำหรับงานสวดอภิษฐรรมศพคืนนี้เนี่ยนะคะ
ศิลปินดาราเพื่อนของคุณอ้อมเนี่ย
เดินทางมาไว้อะไรกันเยอะแยะมากมายค่ะ
มีคุณเจี๊ยบโสพิษนภาคุณพิมพิมมาดา
คุณภูริแล้วก็คุณแอนอลิชาคุณคริสหอวัง
คุณขวัญอุสามณีคุณหมิงชะลิสา
แล้วก็มีศิลปินอาวุโสคุณรองเขามูลคดีด้วย
ซึ่งคุณรองเนี่ยได้บอกกับไทยรัฐที
ว่าเพิ่งจะเจออาเปี๊ยกเมื่อสองวันเมื่อวัน
ที่สองธันวาคมที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยเหมือนมีลางบอกเหตุ
แล้วก็ได้กอดกันเป็นครั้งสุดท้าย

เขาก็เป็นคนชอบยั่วเยาว์กระเซ้าแห่เพื่อน
เป็นคนน่ารักมากเป็นคนมีความจริงใจ

ทุกครั้งเวลาเจอกันเรียบร้อยคุยกัน
พอเราจะกลับเขาจะให้แล้วเจอกันเพื่อนรัก
วันนั้นเราก็บอกว่าเฮ้ยเปี๊ยกเรากลับก่อนนะ
เขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวมาให้กูกอดทีสิ

เราก็บอกเฮ้ยมึงแก่ตัวแล้วมึงเปลี่ยนไปนะ
เราก็นึกว่าเราแย่มันอะเออ

มามาถึงตั้งแต่ก่อนเขารดน้ำเราเป็นอย่าง

กุศลใดทั้งสิ้นที่กูเคยทำมา

สำหรับกำหนดการสวดพระอภิษฐรรมศพของอาเปียกพิสาร
ก็จัดที่ศาลากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารค่ะ
โดยจะเว้นคืนวันนี้หนึ่งคืนนะคะ
แล้วก็จะสวดพระอภิษฐรรมศพจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ
ส่วนพิธีชาปนกิจก็จะเป็นวันไหน
เดี๋ยวทางครอบครัวจะขอปรึกษากันก่อน

ไทยรัฐทีวีเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอาเปียกอีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกัน